สวัสดีครับมาเจอกันในวันแรกของฤดูร้อนนะครับฤดูร้อนปีนี้อย่างที่ได้ติดตามกันมาตลอดนะครับมีการคาดการณ์ว่าจะสูงกว่าค่าปกติประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสจะสูงมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นครับมาดูลักษณะความร้อนที่เราจะต้องเจอในเช้าวันแรกของฤดูร้อนกันหน่อย
การเปลี่ยนแปลงก็พบว่าในพื้นที่ภาคเหนือก็ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาแล้วนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลาง
ยังทรงเช่นเดียวกับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
มาดูในช่วงบ่ายครับก็จะพบว่านี่นะครับ
ยาวจนมาจนถึงบริเวณภาคกลางจะสังเกตว่าแดงเข้มเป็นพิเศษนะครับ
ในพื้นที่ภาคอีสานสังเกตว่าสามสิบเจ็ดเนี่ยนะครับ
กคลุมเกือบหลายพื้นที่เลยนะครับ
นี่คือความร้อนที่เราจะเจอกันในวันนี้นะครับส่วนสถานการณ์ฝนสถานการณ์ลมนั้นก็พบว่าลมอ่อนกำลังลง
ก็ทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก่อนหน้านี้มีฝนตกอยู่ฝนก็ลดลงคลื่นก็สงบลงนะครับในฝั่งอ่าวไทย
จะมีอุณหภูมิสูงกว่าค่าปกติประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
แต่ถ้าหากไปเปรียบเทียบกับช่วงที่อุณหภูมิสูงสุดแล้ว

เพราะว่าคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเจออุณหภูมิที่ร้อนที่สุด
อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียต
มีเจ็ดจังหวัดก็คือแม่ห้องศรลำปางอุตรดิษฐ์สุโขทัย
ตากนครสวรรค์แล้วก็กาญจนบุรีนะครับ
ทีนี้ถ้าหากมาหัวเฉลี่ยรวมนะครับในบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางเนี่ยนะครับ
ทั้งหมดเอามาบวกรวมกันแล้วก็หารทั้งหมดเนี่ย
ก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบองศาเซลเซียต
นี่คืออุณหภูมิเฉลี่ยนะครับที่เราจะได้เจอกัน
ซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่ต้องระวังเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศ
ก็คือเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็ลูกเห็บนะครับ
ซึ่งก็เป็นอิทธิพลจากการที่มีอากาศเย็นเข้ามาเจออากาศร้อนที่มาสะสมอยู่
แบบนี้ก็เรียกว่าพายุฤดูร้อนนะครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครนั้นก็คาดการณ์ว่าสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียต
ก็มีโอกาสเจอกับฝนฟ้าขนองบ้างนะครับ
ส่วนภาคใต้นั้นก็คลื่นลมสงบทั้งสองฝั่งนะครับ
ก็เป็นช่วงที่การท่องเที่ยวนั้นจะกลับมาคลื้นอีกครั้งหนึ่ง
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ